อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่จังหวัดอ่างทองค่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันสำหรับโรคประจำตัว
อดีตผู้ใหญ่บ้านอายุก็เยอะแล้วล่ะ หกสิบเอ็ด ปี ค่ะ
คือเดินไปดูน้ำชายคลอง แล้วก็หายไปเลยค่ะ
ภรรยาครอบครัวตามหาก็ไม่เจอปรากฏว่าไปเจอรองเท้าหนึ่งคู่อยู่ริมคลอง
ภรรยาก็บอกว่าสามีเป็นโรควูบหรือว่าโรคหมดสติบ่อยครั้ง
ตอนนี้เตรียมที่จะแจ้งความบุคคลสูญหายแล้วนะคะ วันนี้เขานึกยังไงไม่รู้บอกว่าจะไปเจาะดูท่อสักหน่อยก็มารับเกียวแล้วก็ออกมาหนูก็เข้าทำกับข้าวเลยสามโมง ท่อ ไอ้นี่ท่อไนล่อนนะสองนิ้วเนี่ยสูบใส่สวนจะมันอยู่ในกอกส่ง เขากลัวคนมาสูบน้ำน้ำมันลงเยอะไงสูบน้ำใส่นากันจะโดนท่อเขาแตก แแล้วท่อนี่มันท่ออะไร ป่ะ อืม ต่หนูก็แยกกันไปทำกับข้าว
ลูกจะมาจากทำงานก็ไปนึ่งข้าวเหนียวจะทอดเนื้อให้ลูกกิน
แล้วก็นุ่งข้าวเหนียวยังไม่สุกก็นึกถึงเขาได้ว่าเขาไม่ค่อยดี
ก็มาเรียกหาไม่เห็นมองไม่เห็นคนเลย
ก็เรียกจังก็ไม่เห็นก็ถึงได้บอกคนมาช่วยดูหน่อยเถอะ
จะไปทางไหนก็ช่างแต่อยากให้งมในน้ำดูหน่อย
กลัวจะลงน้ำไปจะซ้อนใครไปทางไหนก็จ้างเถอะ
แต่อยากให้ช่วยงมในน้ำฝานในน้ำดูหน่อย
เขาก็จะเป็นลมหน้ามืด
นี่ก็คือเสียงจากคำบอกเล่าของนางมณฑาเดชบำรุงวัยห้าสิบเก้าปี
ภรรยาของนายประยุทธ์วัยหกสิบเอ็ดปี
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ตำบลบางระกำอำเภอโพทองที่หายตัวไปเนี่ยนะคะ
ก็เล่าไปก็สะอื้นให้ไปด้วย
คืออย่างที่บอกค่ะว่าสามีมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
บางครั้งก็เกิดอาการเป็นลมหมดสติ
กลัวที่สุดก็คือด้วยความที่เห็นรองเท้าอยู่ริมคลอง
กลัวว่าจะหมดสติแล้วก็ลงไปในน้ำ
ช่วงบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ค่ะ สามีเนี่ยออกไปตรวจน้ำในคลองชลประทาน
บริเวณหน้าบ้านเพื่อจะปล่อยน้ำเข้านาแล้วก็สวน
แล้วก็นำเคียวเนี่ยติดตัวไปด้วยจากนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลย
ญาติญาติก็ออกตามหาอย่างที่บอกว่าพบรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่
ถอดทิ้งเอาไว้ที่ริมคลองชลประธานค่ะ หาบริเวณใกล้เคียงก็แล้วก็หาไม่เจอ

ตอนนี้ญาติเตรียมที่จะแจ้งบุคคลศูนย์หายแล้วค่ะ